จะพาคุณผู้ชมนะไปเจอกับสาวเสียงดีคนหนึ่ง
น้องใบเฟิร์นสุธิยาคนนี้ไม่ธรรมดา
เจ้าของเพลงทวงรักฝากลมยอดวิวคุณค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ ยี่สิบสอง ล้านวิว

ธรรมดาแบบนี้ธรรมดาไม่ได้ละ
ก็ถอยรถใหม่ป้ายแดงไปเลยสิจ๊ะ

ซึ่งน้องรถเบนท์นะคะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนะคะ

หน่อยกับน้องแบบเอ็กคลูซีฟ
น้องเนี่ยส่งภาพมาให้เราโดยเฉพาะเลยนะ

รถคันนี้คือหนูตั้งใจออกมาให้เป็นของขวัญกับตัวเองค่ะ
หลังจากที่ทำงานร้องเพลงมานาน
พร้อมกับตั้งชื่อลูกชายคันนี้ว่า

เพราะจะได้พาน้องใบเฟิร์นเนี่ยเดินทางหาเงินหาทองหาทรัพย์

แต่แต่แต่ รถใหม่ขนาดนี้มาที่บันเทิงไทยรัฐ
เราจะลืมเลขทะเบียนได้ยังไง
ซึ่งเลขที่ออกได้แก่

ปฐุมธานีเลขเขาสวยนะจ๊ะ

แฟนเพลงเข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลย

ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องใบเฟิร์นด้วยนะคะ
ปังจริงคุณผู้ชมมีความสามารถเนาะ
แล้วก็ยอดวิวก็พุ่งทะยานมากเลย ใช่